ทุกผู้ชมครับยังจำคดีของ นางสาวกลิ่นเกษรวงสิงหรือว่าต่อได้ไหมครับ
เป็นเซลล์ขายปุ๋ยชาวชัยนาศอายุสามสิบหกปีที่เธอหายไปสามปี
ก่อนจะไปพบรถของเธอนะครับตกอยู่ในคลองชายนาฏป่าศักดิ์นะฮะพร้อมกับโครงกระดูก
ตรวจสอบเรียบร้อยก็เป็นนางสาวกลิ่นเกษรนี่แหละที่หายไปนะครับ
คดีเนี่ยตำรวจก็จับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้วก็คือเสียหาย
ได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ ซึ่ง นางลั่นธมวงสิงห์แม่นะครับ
นิมนต์พระสงฆ์จากวัดเขาราวเทียนทองและวัดวังคอหายจังหวัดชายนาฏเก้ารูป
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ริมคลองจุดที่พบศพนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่สระบุรีนะฮะ
นำตุ๊กตานำเสื้อผ้ารองเท้ามาทำพิธีเป็นสื่อแทนเพื่อนำดวงวิญญาณกลับบ้าน
ครับ คุณตาก็บอกว่าตามารับกลับบ้านแล้วนะกลับไปอยู่ด้วยกัน
นำดินย่าน้ำจุดที่พบ ใส่พานนำกลับไปด้วย

บ้านเราเลือก
การเมืองเรายังไงมันได้อย่างนั้น
บ้านแล้ว อืม บอกไปนำทางบอกเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้
ญาติแจ้งบุคคลสูญหายไว้ตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายนปี ห้าเก้า ค่ะ นะฮะ อ่า ยี่สิบสี่
ธันวาคมหกสองตำรวจจับกลุ่มนายสันติจึงทองดีหรือว่าเสียหาย
กับนายนิวัฒน์เฉลิมวัดหรือว่าแจ็ค
เป็นลูกน้องคนสนิทในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

แม่ของนางสาวกลิ่นเกษรนะครับ
เพราะว่าน้องสาวของแม่เนี่ยคือน้าสาวของผู้ตาย
ไม่สบายใจคล้ายจิตหลุด
ที่รู้ว่าหลานสาวถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
จึงอยากให้พากลับบ้าน
เรื่องคดีความรู้สึกดีใจที่ตำรวจหาหลักฐานจนจับกลุ่มตัวเสียหายได้
แต่ตอนนี้กังวลก็คือเสียหายปฏิเสธทุกข้อหาขอสู้ในชั้นศาล
กังวลว่าเสียหายจะใช้อิทธิพลสู้คดีกลัวว่าจะหลุดคดี
น้าสาวเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สบายใจ
คือตั้งแต่หลังจากที่เขารู้ว่าหลานเขารู้จักหลานเสียเขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นปกติ
เหมือนจิตหลุดไปอย่างเงี้ยแต่เราก็แต่ตัวเขาเองเขาเชื่อว่ามาทางนี้
แต่ว่าเราก็เราก็ไม่ลบหลู่นะแต่ ก็สงสารน้องอะ
ญาติพูดเขาก็บอกว่าเขาน่ะโดนสะกดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ใช่คราวนี้เขาก็บอกน้าเขาให้มาทำรีบมาทำพิธีอะไรเขาอยู่เขา
เขาเข้าบ้านไม่ได้อะไรกังวลอยู่เหมือนกันว่าทำไม
เขา คือเขาไม่ยอมรับผิดคือเขาจะไป ต่อสู้ชั้นศาลเนี่ย
ก็กังวลว่ามันจะยังไงมันจะอะไรอย่างนี้
เจ้าหน้าที่เขาจะทำกันได้ถึงไหนเนอะอะไรก็มีอยู่
แกก็ร้องไห้ร้องไห้ด้วยตอนนี้ก็ไปดูหมอดู
มาสิ่งร่างอยู่สิ่งร่างเพื่อให้ให้พี่ป้าน้าอาไปช่วย

บอกสะกดถูกสะกดอยู่
แต่ในในกระโหลกเห็นสตางค์แดงอันหนึ่ง

ครับนึกว่าตอนนี้ก็ตอนนี้พวกบ้านเป็นเอง

ตอนนี้เราก็สงสัยก็ไปให้หมอดูดูหมอดูเขาบอกว่า
นาทิพย์เนี่ยหลานหลานสิงเกษรวงสิงห์มาแฝงเข้าบ้านอื่นไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้แล้วก็ที่บ้านสารพระภูมิเปิดที่

ก็ให้พี่น้องเราไปช่วยหน่อยไปช่วยขึ้นจากน้ำเพราะเขานกสะกดอยู่
ตอนนี้แค่ทำบุญไปให้ก็ไม่ได้เลยเพราะขึ้นมารับไม่ได้
ตาของนางสาวกลิ่นเกษรก็บอกนะครับบอกว่าเชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่าเสียหายเนี่ยน่าจะฆ่าหลานสาว
เพราะว่าพอหลานสาวหายตัวไปเสียหายไปหาบ่อยมาก
แล้วตาก็เลยถามตรงว่าฆ่าหลานเขาหรือเปล่า
ตอนนั้นพอถามเสียหายตกใจเลยแต่ไม่ตอบอะไรนะ
ก็ไม่มีหลักฐานอะไรจนกระทั่งตำรวจจับได้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาพี่สาวของเสียหายนะครับที่ตลาดพระพุทธบาทนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีของเสียหายว่าเป็นยังไงบ้าง
พี่สาวบอกว่าก็ไม่รู้เรื่องคดีความของน้องชายเหมือนกัน
แต่ก็เชื่อว่าตำรวจเนี่ยต้องจับผิดตัว
ยืนยันว่าเสียหายไม่ได้ฆ่านางสาวกลิ่นเกษรแน่
เพราะรู้จักนิสัยของน้องชายดี
เรื่องที่บอกว่าน้องชายเป็นคนมีอิทธิพลก็ไม่เป็นความจริง
ที่มีลูกน้องมีคนนับหน้าถือตามากมาย
ก็เพราะว่าเป็นคนดีมีเมตตา
กับชาวบ้านคนยากคนจน

เยอะ ค่ะ

เรื่องอิทธิพลไม่มีไม่มีเลย
สงสัยจริงแต่ว่าคนก็ทำมาหากินเท่านั้นเอง
แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่

กำเนิดมาโตด้วยกันเขาจะไม่ใช่จิตใจอย่างนั้นไปทำทำไม
เออทำทำไม ไม่ได้ทำหรอก
ความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจสพนโดนบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เนื่องจากเชื่อว่าต้องมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่าสองคน
ไม่ใช่แค่เสียหายกับนายแจ๊คลูกน้องที่ถูกควบคุมตัวได้แล้วเท่านั้นนะครับ
ส่วนในเสียหายกับนายแจ็คตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำสระบุรีนะฮะ
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับซึ่งเขาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะฮะ